คุณผู้ชมคะมาดูข่าวดีต้อนรับเช้าวันใหม่กันหน่อยดีกว่า
ใครที่ต้องโดยสารเรือโดยสารเนี่ยนะมีข่าวดีก็คือว่าเขาจะเอาเรือไฟฟ้ามาทดลองวิ่งจริงแล้วนะคะ
ถึงแม้จะเป็นขั้นตอนการทดลองเพื่อดูความเป็นไปได้
แต่ที่แน่คนที่จะต้องใช้เดินทางโดยเรือเนี่ยได้นั่งฟรีแน่นอนนะคะ
เป็นเวลาสองเดือนตั้งแต่สิ้นปีนี้ไปจนถึงต้นปีหน้าค่ะ
นายสมศักดิ์ห่มม่วงอธิบดีกรมเจ้าท่าก็บอกเลยนะคะว่า
ตอนนี้เนี่ยเตรียมนำเรือโดยสารไฟฟ้าต้นแบบมาทดลองวิ่งจริง
ให้บริการฟรีเป็นเวลาสองเดือนตั้งแต่ธันวาคมปีนี้
ถึงมกราคมปีหน้าแล้วค่ะก็จะเป็นเส้นทางประตู
น้ำถึงผ่านฟ้าลีลาศนะคะโดยจะเป็นการทดลองวิ่ง
เพื่อศึกษาวิจัยโครงการจัดหาระบบเรือโดยสารไฟฟ้าต้นแบบ
สิ่งแวดล้อมใช้ระยะเวลาศึกษาวิจัยนานแปดเดือนค่ะ
โดย หก เดือนแรกจะเป็นการศึกษาออกแบบและผลิตเรือโดยสารไฟฟ้าต้นแบบขนาด หนึ่งร้อย ที่นั่ง
แล่นด้วยความเร็ว สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
วัสดุทำจากอลูมิเนียมและใช้เชื้อเพลิงเป็นแบตเตอรี่นะคะ
เริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนถึงเดือนพฤศจิกายนปีนี้ค่ะ
จากนั้นก็จะมีการสร้างสถานีชาร์จไฟฟ้าหนึ่งสถานีบริเวณท่าเรือประตูน้ำ
เพื่อที่จะสร้างให้แล้วเสร็จก็คือเดือนพฤศจิกายนเช่นเดียวกัน
ส่วนเวลาอีกสองเดือนก็คือธันวาคมถึงมกราคมปีหน้าเนี่ย
ก็จะเป็นเรื่องของการทดลองใช้
ซึ่งโครงการนี้ได้รับอนุมัติงบประมาณจากกองทุน
เพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานกว่า สิบเก้า ล้านบาทค่ะ
ก็เป็นการให้บริการฟรีที่จะดำเนินการไปพร้อมกับการเก็บข้อมูลการให้บริการ
วิเคราะห์ประสิทธิภาพความคุ้มทุน
หาแนวทางในการให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการ
ในการปรับเปลี่ยนจากเรือเครื่องยนต์มาใช้เรือไฟฟ้า
ถ้าหากว่าทดลองแล้วผลตอบรับเป็นเสียงที่ดีเป็นแนวโน้มที่ดีเนี่ยนะคะ
ก็จะเสนอให้ผู้ประกอบการเดินเรือโดยสารคลองแสนแสบ
นำไปพิจารณาเพื่อปรับเปลี่ยนเรือจากเครื่องยนต์ดีเซลเป็นเรือไฟฟ้าทั้งหมด
คิดว่าน่าจะใช้เงินลงทุนลำละประมาณ สิบห้า ล้านบาทค่ะ
คาดว่าจะคืนทุนได้ภายในเจ็ดปี
กระทรวงคมนาคมก็จะมีการประสานกับสถาบันการเงินของรัฐ
ให้เข้ามาสนับสนุนสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยพิเศษในการปรับเปลี่ยนเรือให้ผู้ประกอบการด้วย